แกนนำนักศึกษาที่ประท้วง

เมื่อสองปีที่แล้วจำนวนสามคน

มีความผิดฐานชุมนุมผิดกฎหมาย
โดยจะมีการประกาศโทษในกลางเดือนหน้า

อาจจะสูงสุดถึงถูกจำคุก ห้า ปี
แต่ว่าแก่นำนักศึกษาทั้งสามคนต่างยืนยันนะครับว่า
จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้ชาวฮ่องกง
ได้มีสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของตัวเองต่อไป

หรือว่ามีราคาที่จะต้องจ่ายในอนาคตก็ตาม

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่นักศึกษาและประชาชน
นับแสนในฮ่องกงออกมาชุมนุมปักหลักยึดย่าน

เพื่อเรียกร้องสิทธิการเลือกตั้งตามหลักสากล
ในการเลือกผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกง
โดยปราศจากการแทรกแซงจากจีนแผ่นดินใหญ่
หรือที่รู้จักกันในชื่อการปฏิวัติร่ม
สองปีให้หลังโจชัว วอง นาธาน เลา และอเล็กซ์ โช
ถูกสารฮ่องกงตัดสินว่ามีความผิด
โดยหว่องและโชว์ถูกตัดสินว่ามีความผิด

ขณะที่เราถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานปลุกระดมผู้อื่น
ให้เข้าร่วมการชุมนุมผิดกฎหมาย No matter what is the penalty or the price that we need to
ก่อนสารจะประกาศคำตัดสินโจชัว วองวัย สิบเก้า ปีบอกว่า
ไม่ว่าจะต้องถูกลงโทษหนักหรือต้องเผชิญกับอะไรก็ตามในอนาคต
แต่พวกเขาจะไม่หยุดต่อต้านการลิดรอนสิทธิของรัฐบาล
วองบอกว่านี่เป็นการต่อสู้ระยะยาวเพื่อประชาธิปไตย
พวกเขาจะเดินหน้าผลักดันให้คนฮ่องกง
มีสิทธิเสรีภาพในการกำหนดอนาคตของตัวเองต่อไป
เช่นเดียวกับนาธานเลาที่บอกว่าจะยังคงต่อสู้ตามหนทางประชาธิปไตย
และจะไม่หวาดกลัวต่ออะไรก็ตามที่รัฐบาลจะกระทำต่อพวกเขา
อย่างไรก็ตามทั้งสามคนได้รับการประกันตัวออกไป
ก่อนที่จะมีการประกาศโทษอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้
ซึ่งสื่อท้องถิ่นระบุว่าโทษสูงสุดของโจชัววอง
คืออาจต้องถูกจำคุกนานถึง ห้า ปี
ขณะที่ปัจจุบันโจชัว หว่องและอเล็กซ์โช
เป็นผู้นำพักการเมืองที่ชื่อว่าเดโมซิสโต
ซึ่งหากวองถูกตัดสินจำคุก
ก็อาจดับฝันในการนำพรรคเดโมซิสโตลงแข่งขัน
ในการเลือกตั้งสมาชิกสะพานนิติบัญญัติฮ่องกง
ที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องกงกับจีนแผ่นดินใหญ่
ตึงเครียดมาโดยตลอดนับตั้งแต่การชุมนุมสิ้นสุด
ส่วนการที่ศาลฮ่องกงตัดสินให้แกนนำนักศึกษาทั้งสามคนมีความผิด
ถูกมองว่าอาจเป็นตัวกระตุ้นให้นักศึกษาฮ่องกง
ฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย
รู้สึกไม่พอใจจนอาจนำมาสู่การประท้วงขึ้นอีกครั้ง
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการออกมาประท้วงคำตัดสินของศาล

อังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้จีนแผ่นดินใหญ่
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บนหลักการของหนึ่งประเทศสองระบบ
ที่รับรองให้ฮ่องกงมีระบบเศรษฐกิจเสรีนิยม
และประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แตกต่างจากจีนแผ่นดินใหญ่
ขณะที่สัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลฮ่องกงและคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้สร้างความโกรธเคืองให้สาธารณชน
เมื่อได้ประกาศว่าให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติ
ที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้
ซึ่งจะรวมถึงหลายคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย
ต้องลงนามในปฏิญญาที่ยอมรับว่า
ฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนอย่างไม่สามารถแบ่งแยกได้
และการสนับสนุนหรือส่งเสริมความเป็นอิสระ
ฮ่องกงจากจีนแผ่นดินใหญ่
ในการลงรับเลือกตั้งครั้งนี้
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน